ต่อที่เรื่องกิจกรรมทางพระพุทธศาสนากันบ้าง
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
มีการเร่งขับเคลื่อนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์

โดยจะเร่งจัดตั้งเป็นชุมชนต้นแบบ เจ็ดสิบ ชุมชนทั่วประเทศครับ
นายวีระโรธโภจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

มีการผลักดันศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์

ขับเคลื่อนให้เป็นชุมชนคุณธรรมพลังบวร
หรือบ้านวัดโรงเรียนต้นแบบ
นองนโยบายส่งเสริมการนำศาสนา
ศิลปะวัฒนธรรมและความเป็นไทย
สร้างสรรค์ให้ชุมชนและสังคมไทยนั้นมีความเข้มแข็ง
ปลูกฝังเยาวชนให้มีคุณธรรม
จริยธรรมแล้วก็มีค่านิยมที่ดีครับ
โดยเน้นหลักพระธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
และดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมไทย
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในปีนี้ครับมีการตั้งเป้าไว้ว่าจะขยายกิจกรรมดังกล่าว
ให้เกิดเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบกว่า เจ็ดสิบ แห่งทั่วประเทศ
ทั้งนี้กิจกรรมชุมชนคุณธรรมพลังบวรหรือบ้านวัดโรงเรียน
จะมีการปรับบทบาทของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์
จากที่มีหน้าที่เฉพาะการสอนธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอก
ตามหลักสูตรธรรมศึกษาแล้ว
ยังมีการเพิ่มกิจกรรมในสามมิติ
เช่นการเป็นศูนย์กลางอบรมความรู้
พัฒนาโอท็อปของชุมชนให้มีรายได้

พร้อมทั้งร่วมลนลงให้ผู้เรียนนั้นเห็นคุณค่า
และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย

ซึ่งการเพิ่มกิจกรรมดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมให้พระพุทธศาสนา

และช่วยขัดกราวเด็กเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคม
สามารถพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศต่อไปได้ครับ